มันมีประเด็นดราม่าเป็นมวยคู่เด็ด
งงมากว่าเขามาเจอกันได้ยังไง
เขาจะมาโอ้โหมาต่อยกันจริงเหรอ
คุณเมธีที่เป็นอดีตดารานักแสดงอะค่ะ

คนสงสัยว่ามาเจอกันได้ยังไงเพราะว่างานนี้เหมือนกับว่าเดิมพันสูงถึงสิบล้านบาท
คือเรื่องราวอันนี้ค่ะเหมือนกับว่ามันเริ่มต้นจากกรณีที่เหมือนลุงศักดิ์
ไปต่อยคุณศรีสุวรรณจัญญาแล้วไม่แน่ใจว่ามันอุ้ยมากลายเป็นคู่นี้ได้ยังไงนะคะ
คือนาวากาศเอกพิเศษยอดวันพเดชสุวรรณวิจิตรหรือวันพเดชศิษย์ครูหมายอดีตนักมวยไทย
ท้าชกลุงศักดิ์ สิบล้านบาท ลุงศักดิ์ที่ไปต่อยคุณศรีสุวรรณ

ลุงศักดิ์บอกไม่เอาอะไม่เอาด้วย ยอดวันพเด็จก็บอกยกเลิกคำท้าและขอโทษลุงศักดิ์ไป
แต่คุณผู้ชมคะ เรื่องมันไม่จบ คุณเมธี อดีตดารานักแสดงชื่อดังคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
บอกขอรับคำท้าแทนลุงศักดิ์ นี่ค่ะเมื่อยี่สิบเก้าตุลาคมฝั่งยอดวันพเด็จก็เลยอ้าว
รับคำท้าก็ก็รับคำท้า อะถ้ารับคำท้าก็มาเลย นี่นะคะเสี่ยโบ๊ทค่ะ ครับ
ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ค่ายเพชรยินดีรับเป็นโปรโมเตอร์จัดให้ชกกัน
ธันวาคมนี้เวทีมวยราชดำเนินค่ะ วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนะคะ อืม
ไปคุยกับคุณเมธีนะคะ เขาก็เล่าถึงเหตุผลที่ท้าชกกับยอดวันพเด็จ
เขาก็มองว่ายอดวันพระเด็จเนี่ยเป็นนักมวยอาชีพไปท้าชกคนแก่อย่างลุงศักดิ์ได้ไง
มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เขากับยอดวันพเด็จเนี่ยรู้จักกันมานาน
ก็เลยขอท้าชกให้มันสมศักดิ์ศรีสักหน่อย ส่วนประเด็นที่ยอดวันพเด็จเนี่ย
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าถูกยัดเยียดให้เป็นมวยมุมเหลือง คุณเมธีก็บอกว่ามันไม่ได้เรื่องการเมืองอะไรเลยนะ
ถ้าไม่สบายใจก็ขอโทษด้วยก็แล้วกัน ส่วนความพร้อมก็ทุกอย่างลงตัวแล้ว
ตั้งแต่ท้าเนี่ยออกกำลังกายตลอดเลยไปวิ่งวิ่งทุกวันวันละห้ากิโล
วอร์มร่างกายซ้อมเทคนิคต่อยมวยติดแค่เรื่องน้ำหนักตัว
ด้วยความที่คุณเมธีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบสี่จุดห้า กิโลกรัม
ยอดวันพระเดชก็สูงเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม
คุณเมธีน้ำหนักเยอะกว่าเยอะเหมือนกัน น้ำหนักเยอะกว่าเยอะ อืม
ก็เลยเดี๋ยวลดน้ำหนักให้ จะได้สูสีกันไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบอะไร
ส่วนเรื่องเงินเดิมพันสิบล้านบาทก็ตกลงกันว่าแต่ละฝ่ายต้องวางเงินเดิมพันกันจริงเลยนะ
ฝั่งละห้าล้านบาทนะแต่ใครชนะก็เอาไปเลย ก็รวมเป็นสิบล้านไงเงินตัวเองฝั่งหนึ่งห้าใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งห้า
ก็เลยอยากจะฝากบอกยอดวันพระเด็จว่าโอ้โหงานนี้มีน้ำลายเหนียวแน่
ขอบพระคุณมากเลยครับที่พี่วันพเด็จที่เป็นสุภาพบุรุษนะ แล้วก็ให้เกียรติผม นะครับ
ผมไม่มีดีกรีอะไรละ นะครับ แต่พี่เอาชนะผมไม่ได้ง่ายๆอะผมบอกเลยพี่น้ำลายเหนียวเลย
ผมตื้อไม่เลิกเลยผมผมไล่ทุบพี่อะพี่หนีได้หนีไปเลยไม่เป็นไร
แล้วผมไม่มีพี่ต้องน็อกผมอย่างเดียวอะผมถึงจะยอมพี่อะผมเป็นคนแบบนี้ผมไม่เคยยอมใคร นะครับ
พี่พี่เตรียมตัวให้ดีเถอะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกัน
ไปดูประวัติการท้าชกของคุณเมธีหน่อยนะคะแกเปลี่ยนชื่อเป็นนชิตนะคะ
ก็เรียกเมธีตลอดเพราะติดตอนชื่อเป็นดาราเนาะแล้วคนก็จะจำได้ว่าชื่อคุณเมธี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคยท้าชกคุณจตุพรพรหมพันธ์ คุณบินคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ไม่มีใครรับคำท้าเลย มีคุณยอดวันพเด็จนี่แหละ รับคำท้าเป็นคนแรก
คุณเนติชาวก็เลยไปคุยกับทางฝั่งยอดวันพเด็จบ้างนะคะ เจ้าตัวซ้อมอยู่เลยอะ
ให้นักข่าวดูด้วย โชว์ความแข็งแรงของร่างกาย
คือแกบอกแกก็ออกกำลังกายของแกเป็นประจำอยู่แล้วทั้งวิ่งทั้งไหว้ทั้งซ้อมมวยอะไรแบบนี้
เปิดเผยกับเราว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยมันไม่สำคัญเลยนะไม่ได้มองตรงส่วนนั้น
เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่มันก็จะต้องมีสปีริตต่อกันละกัน
ในฐานะที่เป็นโปรโมเตอร์มวยมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี
มองว่าการชกระหว่างตัวเองกับนายเมธีเนี่ยเป็นการชกที่คนไทยต้องสนใจแน่นอน
เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่คนไทยสนใจกันทั่วโลก
ไม่ใช่ทั้งประเทศไทยนะ เพื่อนที่อเมริกาเพื่อนที่อังกฤษเพื่อนที่ฝรั่งเศส
มีจำนวนมากมายโทรมาไลน์มาและก็ประชาชนทั่วประเทศ
นราธิวาสปัตตานี ระยองตราดทั่วประเทศเลยโทรมาบอกว่า
จะมาดูมวยคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่แปลก แล้วก็เราชกกันแล้ว
เราจะต้องทำให้เป็นที่ หมายความว่าจะต้องเป็นที่ เป็นตัวอย่างของสังคม
ว่าในเรื่องของการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เดี๋ยวก็รอดูว่าสังเวียนนี้จะจบลงยังไงนะคะ
ต้องดูว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าด้วยนะ